มาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนท้องถนน
เพราะว่าเหตุนี้เกิดขึ้นที่ระยอง

แล้วก็พุ่งชนรถเก่งมิซูบิชิมิราช
สี่แยกบ้านปากแพรกท้องที่หมู่หนึ่ง
ตำบลละหารอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
นาวาอากาศตรีจักรีสานนท์คนขับรถเก๋งกระเด็นออกมาตกบนถนน
ตัวรถนะครับไปจอดพังยับเยินริมฟุตบาทเสียชีวิตครับ
ส่วนรถกระบะยังพุ่งไปชนป้ายแล้วก็เสาไฟฟ้าส่องสว่าง
เกาะกลางถนนหักเสียหายคนขับก็คือนายอวิรุธกันหนองฮะชาวสะแก้ว
เด็นออกมานอกรถเหมือนกันแต่ว่าคนขับคนนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ก่อนที่จะได้รับการช่วยเหลือส่งโรงพยาบาล
นายไทยจิตมหาผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังนะครับว่ารถเก๋ง
วิ่งมาจากถนนที่ผ่านอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล
แล้วก็จะเลี้ยวขวาไปทางจังหวัดระยอง
ก่อนถูกรถกระบะพุ่งชนกลางสี่แยก
ส่วนรายละเอียดของอุบัติเหตุสลดนี้
อยู่ระหว่างการสอบสวนเพื่อดำเนินการตามกฎหมายนะครับ

นำไก่ชนไปให้ญาติที่อยู่ในอำเภอทุ่งสงศ์

นายสุรชัยร่มศรีแล้วก็นางสาว
หฤทัยเดชนครคู่สามีภรรยาอาชีพคนงานก่อสร้าง
ขี่ตามหลังมาทำให้พุ่งชนรถกระบะอย่างจังนะครับ
และคนขี่และคนซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่ครับ
ตำรวจควบคุมตัวนายเอกชัยคนขับรถกระบะที่รีบนำไก่ชนไปส่งญาติเนี่ยนะครับ
ไปสอบสวนดำเนินคดีต่อไปครับ